ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะไปดูความเคลื่อนไหวนะคะซึ่งเราก็คงจะพูดได้เต็มปากแล้วว่าเป็นท่านนายกนะคะแล้วก็รวมไปถึงพ่วงตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงเรื่องนี้นายกไม่ได้ให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมแต่มีการโพสต์ Facebook ค่ะโพสต์ว่าอะไรหลังจากมีคำวินิจฉัยออกมานะคะก็มีการโพสต์ไว้แบบนี้ว่าขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อคำวินิจ
ของศาลรัฐธรรมนูญ และขอบคุณประชาชนสำหรับกำลังใจและความปรารถนาดีที่มอบให้มาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถือเป็นโอกาสให้ผมได้พิจารณาและตระหนักมากขึ้นว่า ต้องใช้เวลาอันมีค่าที่มีอยู่อย่างจำกัดของรัฐบาล ติดตามและผลักดันโครงการสำคัญต่างๆที่ได้ริเริ่มไว้ให้เสร็จสมบูรณ์ สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับบ้านเมืองและสร้างอนาคตให้กับลูกหลาน โดยจะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ มุ่งมั่นในภารกิจพลิกโฉมประเทศตามกลยุทธ์สาม

ว่าให้ประเมินหน้าที่ตัวเองในการทำหน้าที่รักษาการนายกเนี่ยมาสามสิบแปดวันเรียบร้อยดีไหมท่านตอบแบบนี้ว่ามาถามอะไรผมไปถามคุณเองสิแต่ท่านก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรนะคะหลังจากมีคำวินิจฉัยออกมาส่วนทางฝากฝั่งเอาจริงๆคุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณสองคน คือก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งที่ไม่เห็นด้วยถูกไหม อันนี้เราไปครับใช่ครับ ดูฝั่งของพรรคร่วมฝ่ายค้านกันหน่อยก็แล้วกันก็มีการแถลงหลังทราบผลคำวินิจฉัยก็เปรียบเปรยแบบนี้ว่า ตอนนี้อะไรกำลัง อืม
เข้าถล่มไทยล่ะ พายุ โนรู ก็ บอกว่าเปรียบเหมือนพายุโนรูถล่มไทย ไม่มีทางออกของประเทศ โนรูพายุไง เอออือฮึ
และเห็นว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่การวินิจฉัยที่อาจขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเสียเอง
แม้คำวินิจฉัยจะทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์ต่อได้ทำลายแต่ได้ทำลายบรรทัดฐานทางกฎหมาย
และอาจนำปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมได้พรรคฝ่ายค้านบอกแบบนี้
พรรคก้าวไกลนะคะยังออกแถลงการสิ้นหวังต่อคำวินิจฉัยของศาลก็บอกแบบนี้ว่า
ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน สถาบันการเมืองต่างๆ ถูกใช้เป็นอาวุธของระบอบการเมืองที่อำนาจสูงสุดไม่ได้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
หนทางเดียวที่คืนประเทศให้กับประชาชนคือเขาบอกแบบนี้นะ
ว่าให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
เพื่อให้ประชาชนจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
เชิญชวนให้ประชาชนทำเข้าลงชื่อค่ะ
เพื่อทำประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันเลือกตั้ง
เป็นโอกาสในการเปลี่ยนโครงสร้างและกติกาของประเทศ
ให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน อืม
เช่นเดียวกันกับในเพจของท่านเองที่ท่านได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะฮะ
โพสต์ไปสิบห้าชั่วโมงแล้วล่ะแต่ว่าจริงแล้วตอนนี้เพจของท่านเนี่ยปิด
ไม่ให้ไม่ให้มีการคอมเมนต์อยู่นะฮะ
คนก็เลยไม่ได้สามารถเข้าไปคอมเมนต์อะไรได้

แล้วก็ไปกดอีโมจิคอนเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าก็ไม่ได้สามารถคอมเมนต์อะไรได้
อันนี้ก็เป็นฝากฝั่งของทางรัฐบาลการเมืองนะคะ